จอบสับหัวแล้วคนก่อเหตุเป็นพระนะคุณผู้ชมครับพระที่ตะบะแตก

แล้วเกิดเหตุการณ์ในวัดหลวงพี่กับหลวงพ่อ

เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับหกโมงเช้าด้วย

ที่วัดวังไผ่ตะบนวังไผ่อำเภอห้วยกระเจ้าดูสิคุณผู้ชม
คนก่อเหตุนั่งอยู่ข้างศพ

นั่งสงบนิ่งไม่ไหวติง

พระที่มรณภาพเนี่ยชื่อพระวิโรธแก้วปาน

บาทยังตกอยู่ข้างตัวอยู่เลย

คนก่อเหตุอย่างที่บอกไปคือนั่งอยู่ข้าง

ภาพที่เห็นมาสักครู่คือพระต้าเนี่ยนั่ง

พระต้าเนี่ยไปสอบปากคำแล้วก็เก็บจอบ

ไปถามคนเห็นเหตุการณ์เป็นพระลูกวัดนะ

พระต้าคนก่อเหตุกับพระวิโรธ

มีปากเสียงกันรุนแรงครับเพราะอะไรล่ะ

พระที่มรณภาพเนี่ยไปด่าว่า
แม่ของพระต้าว่าเป็นขอทาน

เห็นพระต้าเอาขนมที่

นี่เราจำลองภาพให้ดูนี่ตอนที่เถียงกันนะ
จนช่วงเช้า ยี่สิบห้า ตุลาคม

จู่พระต้าไปคว้าจอบมา

สับหัวพระวิโรธหลายครั้งครับ

ขอทานแม่กูไม่ใช่ขอทาน ดูแค้นมากนี่ฮะ โอ้โหดูแบบแค้นมากเลย
เนี่ยคุณผู้ ชมดูภาพ จำลองนะ ไล่หลังไปเนี่ย พระวิโรธถือบาทอยู่อะ
แต่พระต้าคว้าจอบสับเข้าไป จนพระวิโรจน์แน่นิ่งไปเลยนะ
พระต้าก็ยืนถือจอบอยู่ข้างศพนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
พอเห็นหลวงตาจวงพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งพระต้าวางจอบเลยมาก้มกราบบอกว่า
ผมขอโทษครับนำมาซึ่งภาพนี้ พระต้านั่งอยู่ข้างๆศพพระวิโรจน์อืม
ขณะที่พระครูวรการจโนบลครับเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่า
พระต้านเนี่ยทางญาติญาติได้พามาบวชที่วัดเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

ใช่ฮะเอาพามาทำไมหวังให้พระต้า ใช้ธรรมะขัดเกลาจิตใจครับ
ส่วนพระวิโรธที่มรณภาพไปก็ได้รับบวชมาจากวัดในจังหวัดสุพรรณบุรี
มาจำวัดที่วัดวังไผ่ได้สามปีแล้วนะ ปกติก็เป็นพระที่พูดจาโผงผาง
อันนี้คือลักษณะส่วนตัวของพระวิโรธ เห็นว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
พระวิโรธเนี่ยมักจะพูดจาขวานผ่าซากแต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
ท่านไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ครับฟังเจ้าอาวาสหน่อย
ตามธรรมเนียมของพระที่จะมาบวชจะต้องถามว่ามีคดีไหมติดยาไหมมีโรคร้ายแรงไหมอะไรนี่
เขาบอกไม่มี เราก็เลยอนุมัติบวชบวชก็ได้
แต่บวชก็ไม่ได้ไม่ได้คุ้นเคยกันไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมอะไร
เพราะเพิ่งบวชใหม่ไหมเขาก็ต้องวางตัวอยู่เขาก็ไม่กล้าเข้ามาหา
เราก็ อยู่ในฐานะ เจ้าวาดเราก็คอยดูแล
คนมาบวชใหม่ทางเจ้าอาวาสก็ไม่รู้นิสัยเหมือนกันใช่ไหม ว่ายังไง ใช่ ใช่

มาจนถึงตอนนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะพระต้า มีประวัติ อารมณ์รุนแรง
หรือว่าเคยเถียงอะไรกับใครหรือเปล่าต้องไปถามแม่ของพระต้าครับโยมแม่พระต้า

ชื่อคุณฉลาอายุห้าสิบแปดปี
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าลูกชายก็คือพระต้าเนี่ยนะ

เพราะอยากตัดปัญหาเรื่องทะเลาะกับน้องชายของพระต้านี่แหละ
คือก็มีที่มา มีที่มาเหมือนกัน หลังเกิดเหตุครับ ครับ
เพราะไม่พอใจที่มาด่าโยมแม่ว่าเป็นขอทาน
แม่ก็เลยคาดว่าสาเหตุอ๋อมาจากวันก่อนเนี่ยตอนแม่ไปทำบุญแล้วขากลับ
เจ้าอาวาสนี่แหละเป็นคนให้นำอาหารกลับมากินที่บ้านครับ
พอดีกับว่าพระวิโรธมาเห็น
พระวิโรธก็ที่เป็นคนพูดจาขวานผ่าซากอยู่แล้ว
ก็มาพูดต่อหน้าพระต้าว่า
ทำตัวรวยมีญาติเป็นวิศวะเงินเดือนเป็นแสนแต่ดันทำตัวเหมือนขอทาน
ก็เลยทำให้พระต้าซึ่งเป็นลูกชายเก็บมาคิดทั้งคืน
รุ่งเช้าก่อนออกบินทบาทก็เลยมาก่อเหตุแบบนั้น
ก็คือเอาจอบเนี่ยโอ้โหไปฟันหัวพระวิโรธเข้า
ตำรวจได้นำตัวพระต้าไปลาสิกขาครับแล้วก็คุมตัวมาชี้จุดเกิดเหตุในวัด
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำต่อที่สภ.ห้วยกระเจ้าพร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนศพพระวิโรธเนี่ยได้รดน้ำศพที่ศาลาวัดวังไผ่ครับและทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
และจะชาปนกิจที่วัดแห่งนี้เลยครับ